โกบ้างดีกว่า ยังคงนำ เสนอข่าวกันอย่างต่อเนื่อง เออ
แต่คราวนี้ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะพี่มิ้นค่ะ

เขาใช้กิมมิกคือแฟนเพจชื่อดังเนี่ย
ในที่สุดสามารถตามหาคนหายได้สำเร็จค่ะ

เดียดีคนแชร์ต่อเยอะนะคะสำหรับเรื่องราวนี้
แต่ก็ชื่นชมมุมนึงแต่ดูไปแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจเล็กเหมือนกัน

ก็เป็นภาพประกาศตามหาคนหาย

โดยก็มีการนำภาพบุคคลศูนย์หายมีทั้งเด็กมีทั้งผู้สูงอายุมาตัดต่อ
แทนที่ตัวละครแล้วก็มอนสเตอร์ต่างในเกมนะคะ
เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจแล้วก็ให้เห็นความสำคัญ
ของการตามหาคนหายมากยิ่งขึ้นค่ะ
โดยภาพชุดนี้นะคะถูกเผยแพร่โดยแฟนเพจชูใจนะคะ
โดยทางมูลนิธิกระจกเงาก็ได้นำไปแชร์ต่อ
ระบุข้อความว่าโปเกมอนหายากยังมีคนหาเจอ
คนหายเราก็มาช่วยกันหาได้
ก็แน่นอนอันนี้ปล่อยออกไปก็กลายเป็นไวรัลนะคะ
ผู้คนที่พบเห็นก็ช่วยกันแชร์ไปเกือบ เก้าพัน กว่าครั้งแล้ว
แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความคิดสร้างสรรค์ของผู้จัดทำค่ะ
ที่ก็นำกระแสความนิยมมาใช้ดึงดูดความสนใจของคน
สังคมออนไลน์ได้เป็นอย่างดีนะคะ
ล่าสุดแชร์ออกไปมีหลายคนที่หายแต่เจอแล้วหนึ่งคนนะคะ
ผู้สูงอายุคนนี้คุณปู่สนองแสงอรุณวัยหกเอ่อขออภัยค่ะวัย แปดสิบหก ปี
มีอาการหลงลืมก็หายไปช่วงตีสองของวันที่ สิบเก้า สิงหาคม
จากบ้านพักย่านบางกรวยไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ
โดยคนขับแท็กซี่พลเมืองดีก็ได้พบเห็น
ก็เลยขับรถพาคุณปู่มาส่ง
ซึ่งหลานสาวก็ได้เข้ามาตอบข้อความขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์
จนทำให้ได้พบกับคุณปู่อีกครั้งหนึ่งด้วย

ไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะ
แต่ว่านอกจากในไทยแล้วเนี่ย
ก็ที่ต่างประเทศก็มีเหมือนกันนะคะ
หน่วยงานตามหาคนหายในอังกฤษค่ะ
ก็นำกระแสจากเกมนี้มาใช้ประโยชน์
จัดทำโปสเตอร์ภาพบุคคลสูญหายที่มีหน้าตาคล้ายกับโปเกบอล
แล้วก็เอาไปติดตามจุดต่างที่มีโปเกมอนชุกชุมนะคะ
หรือว่าจุดที่เป็นโปเกมอนยิมแล้วก็โปเกสต๊อป
เพื่อดึงดูดความสนใจจากเหล่าเทรนเนอร์ผู้เล่นเกม
ให้ช่วยกันตามหาคนหายอีกแรงหนึ่งค่ะ
แล้วก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ช่องทางในการแจ้งเบาะแสคนหายด้วยนะคะ
อันนี้ดีจริงนะน่าชื่นชมมาก
กระแสโปเกมอนมาใช้ให้เป็นประโยชน์